ผลงานของนักกีฬาไทยเมื่อวานนี้นะครับ
น้องเทนนิสพาณิพักษ์วงพัฒนกิจ
ก็สามารถไปคว้าแชมป์เทคอนโด

ได้สำเร็จนะครับก็ถือเป็นการ

อย่างเป็นทางการด้วยโดยสนามที่
ก็ถือว่าเป็นสนามสุดท้ายของปีนะครับ
ที่เมืองแมนเชสเตอร์รุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัม

มีลุ้นเหรียญทองจากน้องเทนนิสพาณิภัค

ที่เพิ่งคว้าแชมป์ปาลิสเวิลเทควันโด
กลางปีสองพันยี่สิบสองที่ประเทศฝรั่งเศส

เอาชนะเบิร์ฟดินเซลจากตุรกีไป

ก็คว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จ

กลายเป็นหนึ่งในนักกีฬาเทคอนโดหญิง
ที่ได้เหรียญทองเวิลด์กลางปีเยอะที่สุด

เทียบเท่ากับเจสโจนจากสหราชอาณาจักร
แล้วก็เจิ้งชูอินจากจีนนะครับ

รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวเองแล้วก็

เป็นหนึ่งในผู้หญิงที่ได้เหรียญทองเวิลด์กลางปีเยอะที่สุด
ครับ แข่งขันเวิลด์กรังด์ปรีซ์สนามที่ สาม ค่ะ ก็วันนี้ได้เหรียญทองค่ะ รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวเองมาก ๆ ค่ะ แล้วก็เพิ่ง
รู้ว่าเป็นผู้หญิงคนแรกที่แบบได้เหรียญกลางปีเยอะที่สุดค่ะ เป็นเหรียญทองค่ะ ก็รู้สึกแบบดีใจมากๆค่ะ แล้วก็กลับไปก็จะต้องฝึกซ้อมหนักขึ้นค่ะแล้ว
เรียนรู้กติกาใหม่ให้มากขึ้นค่ะเพราะว่ายังมีอีกสองแมทที่เหลือในปีนี้ค่ะ

แล้วก็ World Grand Prix Final ที่ซาอุดิอาระเบียค่ะ